นี้เลยเหรอ มุมกล้องนี่เฟี้ยวฟ้าวมากเลย รู้แล้ว

ใครคิดถึงเพลงนี้บ้างยกมือขึ้นจัดมาค่ะ
เปรียบตัวพี่เป็นแค่ขอนไม้
ต่อให้รักเจ้ามากแค่ไหน
มันจะมีสักวันที่ร้องถูกบ้างไหมเนี่ย
เอาจริงนึกว่าเขาจะเปิดคอมา

อาสยามคุณผู้ชม

แบบตอนนี้ไม่ได้เป็นนักร้องแล้ว ค่ะ
มาจากใต้นี่แหละค่ะแล้วก็รีวิวผ่านเพจทีไลน์คุณผู้ชม
นี่ปลาทูน่ากินมากตัวใหญ่มากคุณผู้ชม
คนเข้ามากดลงกดไลค์กดแชร์อุดหนุนกันมากมายเลยค่ะ

คนหล่อเนี่ยยังขอเพิ่มอัตรรสในการไลฟ์สดทำไงรู้ไหมคะ
ตั้งเพจเลยชื่อว่าเพจครูวี
ครูวีเปิดสอนคือคุยไปแซวไปหยอกไปอะไรนะคุณผู้ชมช่วงโควิดเนี่ยค่ะ
แฟนเพลงเข้ามาทักทายกันมากมาย
บางคนไม่ได้มาซื้อปลานะอยากคุยกับครูวีอยากติวอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ยังฝากกำลังใจเป็นภาษาใต้ให้กับคนไทย
ให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ด้วยค่ะ
ไปฟังสัมภาษณ์พี่บ่าวหน่อยค่ะ
หยอกเล่นเป็นครูครูวี
คำที่มันทะลึ่งตึงตังอะไรคืออยากผ่อนคลาย
เข้ามาหยอกมาเล่นโอ้เต็มเลยทุกวันเลยทุกคืนเลยก็ละ

คำแรกคำที่ไม่เคยได้ยินอะไรต่าง

ก็เรียกเฟสครูเขาบางคนก็ เข้าไปทักถึงใน inbox
ครูวันนี้โรงเรียนเปิดกี่โมงทำไมครูวันนี้สอนวิชาอะไร
อยากเป็นกำลังใจทุกๆคนเหมือนกับที่เราสู้กันอยู่ทุกคนนะครับนะ
ก็ถือว่าสู้ไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันนะครับ
ก็มันอยู่ที่ตัวเองนะครับนะอย่าเครียดครับอย่าเครียดนะครับ
อย่าเครียดเป็นกำลังใจให้นะคะ ตกลงแล้วเพลงพี่บ่าวีเขาร้องไงพี่แจ๊ค เปรียบกับพี่เหมือนดังขอนไม้ ต่อให้

เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
เออ ไม่เป็นไร